มาดูที่เรื่องของการแก้ไขปัญหารถติดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
อีก สาม เดือนเท่านั้นค่ะจะได้ใช้บริการอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วง
และช่วงเดือนหน้านี้นะคะจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนเพื่อที่จะทดลองใช้ค่ะ
ขบวนรถไฟสายสีม่วงเริ่มวิ่งทดลองเดินรถเสมือนจริงอย่างเป็นทางการนำคณะกรรมาธิการการคมนาคมสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสื่อมวลชน
นั่งขบวนรถไฟฟ้าออกจากศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่จังหวัดนนทบุรีไปยังสถานีปลายทางเตาปูนนะคะ
นายพีรยุทธ์สิงห์พัฒนากุลเป็นผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
กล่าวว่าช่วงระหว่างสามเดือนนี้ก็คือพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม
จะเป็นการทดสอบเดินรถเสมือนจริงแบบเต็มระบบก่อนที่จะเปิดให้บริการทดลองให้บริการระหว่างมิถุนายนถึงกรกฎาคมนะคะ
สำหรับประชาชนที่ต้องการจะทดลองใช้
สามารถลงทะเบียนรับบัตรโดยสารได้ที่สถานีคลองบางไผ่
สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งและสถานีเตาปูน
ผู้ที่ลงทะเบียนจะได้รับบัตรสามใบด้วยกันนะคะ
ใช้สำหรับเดินทางได้ สาม วันในสัปดาห์ถัดไปค่ะ
จะเริ่มลงทะเบียนนะคะสี่วันนะคะ
วันที่ ห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก มิถุนายน
และวันที่ สาม รวมถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ
จากนั้นนะคะจะเริ่มเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์